เรื่องของโควิดนะครับคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของวัคซีนที่เป็นประเด็นใหญ่ที่หลายคนกังวลแล้ว
อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นใหญ่นั่นก็คือทับหน้าในการสู้ศึกโควิดค่ะ
ถามว่าทำไมเป็นประเด็นใหญ่ถ้าไม่ใหญ่จริงเนี่ยนะไม่ได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ อ่า
วันนี้หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่าพิษโควิดแค่เดือนเดียวทีมแพทย์ป่วย ห้าร้อยสิบสอง คน
เดือนของเดือนเมษาบวกกับอีกเจ็ดวันของเดือนพฤษภา
หมอบุคลากรทางการแพทย์ติดโควิดไปแล้ว ห้าร้อยสิบสอง คน
กำลังรบของเราร่อยหล่อลงทุกทีแล้วนะคะ
เป็นเพราะส่วนหนึ่งบางคนไปปกปิดไทม์ไลน์ด้วยนะ
เมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้ออกมาเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ถ้าเกิดว่าไปดูนะคะย้อนกลับไปดูตั้งแต่หนึ่งเมษายนจนถึงสามสิบเมษายน
บวกกับอีกเจ็ดวันก็คือหนึ่งพฤษภาคมถึงเจ็ดพฤษภาคม
ปรากฏว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเรานะคะติดเชื้อไปแล้ว ห้าร้อยสิบสอง ราย
ทีนี้ก็ต้องถอยกลับมาตั้งหลัก
ดูซิว่าสาเหตุของการติดเชื้อเกิดจากอะไร
ปรากฏว่าเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อเนี่ยคุณผู้ชม
ชาเฉลี่ยอายุ สามสิบสาม ปีเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ส่วนใหญ่เป็นพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาล
จำนวนนี้มีอาการหนักถึงสองร้อยแปดสิบห้าราย
ไม่มีอาการ๑๘๑ราย
พบใน ห้าสิบเจ็ด จังหวัดที่ติดเชื้อ
และมากที่สุดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย
จังหวัดตรังรองลงมา สี่สิบเจ็ด ราย ชลบุรี สามสิบสี่ ราย
แล้วมาดูหน่อยซิว่าปัจจัยเสี่ยงที่บุคลากรทางการแพทย์เหล่านั้น
ไปรับเชื้อมาเพราะอะไรหนึ่ง จากการสัมผัสผู้ป่วยยืนยัน ครับ
ขณะทำงานสัมผัสผู้ร่วมงานที่ป่วยเป็นโรคโควิด
แล้วผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดบางคนเขาก็ไม่ได้รู้ตัว
ไงสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ไปรับเชื้อมาจากผู้ป่วย
ที่ปกปิดไทม์ไลน์ฟังเสียงคุณหมอทวีสินค่ะ
มีความสำคัญที่เราได้ยินว่าเข้าไปในโรงพยาบาล
บางแห่งเป็นโรงพยาบาลเล็กต้องปิดทั้งโรงพยาบาลเลย
ก็เพราะว่าไปพบผู้ติดเชื้อบางทีบางครั้งอาจจะไม่ได้แจ้ง
ไม่ได้บอกถึงสาเหตุความเสี่ยงก็ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ของเรา
ต้องได้รับการรักษาด้วยแล้วก็กักตัวด้วยนะครับ ครับพี่น้องประชาชนครับนี่ไงเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะที่ตอนนี้เนี่ย เรากังวลกันอยู่นะผู้นำทัพหน้า นะครับแล้วก็ขอบคุณท่าน เลขาสบคครับ